ความอร่อยในช่วงของตลอดกิน
วันนี้ไม่ได้พาไปต่างจังหวัดที่ไหนกรุงเทพ ใน เมืองหลวง เรานี่แหละนี่แค่ นี้ เอง
อยู่แถวไหน เอ้ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเดี๋ยวจะพาไปกิน
กับร้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับอร่อยอย่างแน่นอนกับร้านชัวคิมเฮงโอ้โหทีเด็ดของเขาคือฮาน
อย่ารอช้าไปติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้เดินทางมาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
ที่ผ่านมานะตลอดกินทานแบบหมูเห็ดเป็ดไก่มาก็เยอะ

ไม่ใช่ห่านธรรมดานะห่านพะโล้กับร้านชัวคิมเฮง
เขาขายมานานแล้วนะร้านนี้มีทีเด็ดเคล็ดลับกันยังไง
เดี๋ยวไปติดตามในตลอดกินวันนี้ครับ

ก็เอาละครับคุณผู้ชมครับอาหารวางเรียกรายไปไม่หมดแล้วนะขอที่จะชิมคุยกับเจ้าของร้านก่อนแล้วกันนั่งหน้ามนต์ยิ้มใส่ปิ้งเลยสวัสดีครับครับ
คุณคิงเป็นเจ้าของร้านรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว

รุ่นที่สี่แล้วนะของชัวคิมเฮงเนี่ย
ก็เริ่มต้นครั้งแรกเลยยุคแรกเลยเนี่ยคือ
ยุคของอาเหล่ากงก็คือทวดของผม มาจากเมืองจีนครับครับ
แล้วก็มาเปิดร้านห่านพะโล้อยู่ที่ท่าดินแดง
หลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งต่อมาอย่างอากงผมก็คือ คุณปู่เออ
คุณปู่ก็ส่งต่อมาให้คุณพ่อ ครับ ครับ
คุณพ่อตอนตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็อยู่ที่ท่าดินแดง
แล้วก็คิดอยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง
ก็เลยย้ายจากที่ท่าดินแดงมาเปิดที่คลองตัน

ถ่านพะโล้คลองตัน ตอนนั้นโชคดีมากๆ

หลังจากนั้นเนี่ยแม่ช้อยก็มาบอกคุณพ่อว่า
เฮีย พรุ่งนี้จะลงหนังสือพิมพ์ เออ

โมงลูกค้ามารอเต็มหน้าร้านเลยครับ

แล้วก็ขายดีตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้เลยครับอืม
โอ้เรียกได้ ว่าเป็น จุดเปลี่ยนสี่ปี เวลาผ่านไปประมาณสี่สิบสี่สิบปีแล้วครับ

ลูกค้าตั้งแต่วันนั้นก็ยังอยู่จนถึงวันนี้ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงนี่คือตำนานของร้านเขา
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือมันเป็นเอกลักษณ์
เห็นบอกว่าน้ำต้มพะโล้ของที่นี่ในหม้อไม่เคยแห้ง
อันนี้เรื่องจริงครับ คืออ่าสูตรของของที่ร้านเนี่ยทุกครั้งที่เราต้มพะโล้ทุกวันเนี่ย ยังไง
เราจะเพิ่มน้ำเข้าไปแล้วก็เพิ่มเครื่องเข้าไปใน
ในพะโล้หม้อเดิมนี่แหละครับทุกวันทุกวันทุกวันไม่เคยทิ้งเลยครับ
เอ้าได้เวลาชิมกันแล้วนะครับอย่างแรกเลยแล้วกัน
ทานแล้วดูน่ากินน่าทานมากเลย

ตัวเนื้อห่านนะพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะหนึบหน่อย

แล้วความหอมของพะโล้คือมันไม่ได้หอมฟุ้งแต่มันหอมแบบบางแล้วไม่ได้หวานจนเกินไป
แล้วก็ออกเค็มนิดถ้าหอมมากมันจะฉุนจะทานได้นิดเดียวก็แบบไม่อยากทานแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ยพร้อมกับน้ำจิ้มตัวนี้เข้าไปนะเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ด
เมนูต่อไปนะครับหมุนหมุนหมุนหมุนมาเจอกับจับฉ่าย
นี่ครับตักมามันก็มี ผัก กาด อืม มีผัก กาดมี ผักโขมครับ
แล้วก็มีซี่โครงหมูอ่อนมีเห็ดหอมครับ
แล้วดูเห็ดนี่เป็นเห็ดที่เราคัดพิเศษมันจะหนากว่าเห็ดทั่วไป
อาหารเพื่อสุขภาพครับ ทานผักกันเยอะครับ อืม

ต้องออกหอมแล้วมีเค็มนิดๆครับ
ต้มจับฉายนะเขาบอกว่ายิ่งต้มนานยิ่งดี

แต่บางทีมันก็ไม่ดีตรงที่ผักมันเละเกินไปคุณเคี้ยวแล้วมันก็ยุ่ยถูกไหม

แต่เนี่ยมันก็ยังเป็นชิ้นอยู่รวมไปถึงผักต่าง
เพราะว่าที่นี่เขาเอาไปผัดก่อนให้มันหอม
ก่อนที่จะมาต้มคุณจะได้สัมผัสถึงความหอมในการคั่วในการผัดมา
คืออาหารเนี่ยครับถ้าจะทำให้ให้หวานให้เผ็ดให้เค็มนี้มันใส่เครื่องปรุงได้หมดเลย
แต่ความหอมเนี่ยจะต้องใช้ฝีมือครับ
สุดยอดนี่แหละคุณภาพของแต่ละจานของที่นี่หอมอร่อย
อีกเมนูหนึ่งนะที่พลาดไม่ได้ถ้ามาร้านนี้ข้าวต้มปลา ครับ

ขออนุญาตนะคุณผู้ชมยกมือไหว้ขอบคุณก่อน
เพราะอะไรเต๋าเต้ยมันแพง

แล้วเนี่ยเตาเต้ยชิ้นมันเริ่มเทิมเลยนะโอ้โหคุ้มค่ามาก

มันหวานหวานความสดของปลาเต่าเต้ยมันคือสวรรค์จริง

แล้วเต๋าเต้ยที่นี่ แล่เนื้อออกมายังมีก้างมีกระดูก
ก็เอามาทำได้อีกหนึ่งเมนูคือเมนูนี้
เมนูนี้ไม่มีที่ไหนครับเพราะว่าคุณแม่ผมคิดขึ้นมาเองครับ
เป็นกระดูกปลาเต่าเต้ยทอดกรอบครับ
โอ้โหแล้วรสชาติมันดีคือมันจะเค็มหอม
ทานไปพร้อมกับข้าวสวยร้อนหรือว่าทานคู่กับข้าวต้มเนี่ย

บอกเลยแมวเห็นยังร้องไห้

บอกเลยว่าทุกเมนูอร่อยหมดเลยครับ
การันตีความอร่อยทุกเมนูมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองง่าย

มุ่งหน้าไปทางสนามบินสุวรรณภูมิ
จากนั้นเข้าเส้นขนานมอเตอร์เวย์

ก็จะถึงที่หมายแล้วล่ะครับ

หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด สอง แปด ครับ
เอาล่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณคิงมากนะครับ

ในรายการตลอดข่าวของเรามาถึงที่

ร่อยจริงเด็ดมาก

ยังวางไว้เป็นของฝากซื้อกลับบ้านได้เหมือนเดิมนะครับ
เอาล่ะสัปดาห์หน้านะคุณผู้ชมนะ
ยานพนะคู่ใจของผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน
ติดตามกันให้ได้นะครับ

ช่วงนี้เดี๋ยวเราซื้อมาทานที่บ้านดีกว่า

แล้วเขาจัดใส่แพ็คอย่างดีเลยนะจะบอก
กลับมาทานกันที่บ้านได้โอ้โหสะดวกสบายมาก